ไปติดตามช็อตเด็ดไทยไฟเตอร์กับคุณเอกชุมพรค่ะ

นี่เป็นไฮไลท์จากไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

หนักเหลือเกินสับคืนเหมือนกันครับเจนศึก
แดงได้สดน้ำเงินได้เก๋านะครับอายุต่างกันสิบปี
น้องพีนี่ว่ากันว่ากำปั้นหนักแรงเหลือเกิน
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับลุกขึ้นมาเจนศึก

เจนศึกเข้าหาแล้วโอ้โหศอกกลับครับ
แล้วก็โอ้ได้ผลซะด้วยครับ
หลับสนิทสิทธิ์หามลงเลยครับน้องพี
โดนเข้าไปไอ้ยา โอ้โหใครจะไปเชื่อครับจังหวะเหวี่ยงมาเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ
แต่น้องพีนี่เช็คระยะผิดครับ
กลับบ้านถูกหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ
โอ้ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง
นี่จังหวะแรกยังไม่โดนนะครับแต่ว่าส่งสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วแหละ
แข้งซ้ายน้องพีโต้คืน

เข้าไปที่ปลายคางครับจุดศูนย์รวมประสาทเรียบร้อย
โรงเรียนเจนศึกนี่คือช็อตเด็ดมวยน็อกกับเอกชุมพรครับ